มีการจัดงานสงกรานเหมือนกัน
รวมทั้งมีการจัดงานฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินทร์ภักดี
ศรีนรงจางวางและเป็นการสมโพธิหลักเมืองด้วยค่ะ
ครับ โอ้ยิ่งใหญ่สวยงามนะเนี่ย
นี่คือภาพของนางรำกว่า หกพัน คน
และทุกคนที่แต่งกายด้วยผ้าไหมพื้นเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะคะ และร่ายรำอย่างสวยงาม
บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
เพื่อประกอบพิธีเส้นไหว้และบวงสวงผู้สร้างเมืองสุรินทร์คนแรกค่ะ
งานนี้ก็มีนายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
เป็นประธานในพิธีท่ามกลางประชาชนที่มาร่วมงานจำนวนมาก
แล้วก็มาชื่นชมความสวยงามของงานนะคะ
งานครั้งนี้จัดขึ้นโดยเทศบาลเมืองสุรินทร์
เพื่อฉลองสืบศรัทธาพระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง
สมโพธิหลักเมืองและงานมหาสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
เป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก
รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดค่ะ

ส่วนวันนี้วันนี้นะคะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีพิธีสมโพธิบวงสวงหลักเมืองสุรินทร์
และมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์
นอกจากนี้ก็มีการแสดงดนตรีพื้นเมืองพื้นบ้านสมโพธิด้วยนะคะ
ทางสุรินทร์นี่ก็จะเป็นกันตรึมนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้จะมีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์สองร้อยรูป
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของไทย
ที่บริเวณอนุสวรีพระยาสุรินทร์

และร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
งานเป็นกำหนดการคร่าวนะคะสำหรับงานที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ

คุณเห็นบรรยากาศอีสานแบบนี้คิดถึงบ้านไหม?